ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็ยังต้องตามกันต่อเพราะว่าตามหามาเกือบสิบวันแล้วค่ะ
พนักงานเจ้าหน้าที่นะคะอบตสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นผู้หญิง
หายตัวไปกว่าสิบวันคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ตำรวจเนี่ยไปเน้นที่อดีตสามี
แล้วก็ตามรายงานบอกว่าหายไปพร้อมกับเพื่อนสองคนที่เป็นผู้หญิงขับรถมารับนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังหาเบาะแสทั้งหลายทั้งปวงค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเจ้าหน้าที่อบตเพิ่มพูนทรัพย์ที่อำเภอบ้านนาสารสุราษฎร์ธานี
มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวค่ะบอกว่า
คุณคนนี้ค่ะคุณฝนหรือว่าคุณกวินาอายุสามสิบแปดปีเป็นเพื่อนเจ้าหน้าที่อบต.
หายตัวไปตั้งแต่คืนวันที่ สิบสาม พฤศจิกา
จนถึงวันนี้ก็เกือบสิบวันแล้วนะคะเขายังติดต่อเพื่อนร่วมงานไม่ได้ ครับ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุณฝนก็มาทำงานตามปกติแล้วก็กลับบ้านหกโมงเย็น
แต่ว่าวันรุ่งขึ้นกลับไม่มาทำงานทีนี้เพื่อนก็พยายามติดต่อก็ติดต่อไม่ได้
ก็ต้องถามใครก็ต้องถามคนในครอบครัวไปถามอดีตสามี
ก็ได้รับแจ้งว่าเขาไม่อยู่บ้านไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหน ครับ
นี่แหละค่ะทางนายกอบจอบตก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.บ้านนาสาร
ให้ช่วยออกติดตามตัวและอีกทางหนึ่งก็เอาเรื่องมาร้องสื่อนะคะ
เพราะว่าหายไปติดต่อไม่ได้ที่บ้านก็ไม่รู้อย่างนี้ผิดปกตินะคะ
เพื่อนในอบตบอกว่าคุณฝนเป็นคนร่าเริงไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร
แต่ว่าเธอเพิ่งหย่ากับสามีเมื่อสามเดือนก่อนแต่พอเขาหย่าแล้วเขายังพักอยู่บ้านเดียวกัน
ทีนี้ที่หย่าร้างเพราะว่าอดีตสามีมีพฤติกรรมหึงหวงรุนแรงแล้วก็ทะเลาะกันอยู่บ่อย
ซึ่งล่าสุดคุณฝนเองก็ขอย้ายไปอยู่ที่อบตขุนทะเลก่อนที่จะหายตัวไปด้วยนะคะ
แม่ของอดีตสามีนางสุพิษเนี่ยเล่าว่า
ลูกสะพ้ายกับลูกชายอยู่กินกันมากว่า ยี่สิบ ปี มีลูกด้วยกัน สาม คน
เธอเองก็เพิ่งมารู้ว่าเขาหย่ากันแล้วเพราะไม่คิดว่าทั้งคู่จะหย่ากันก็ยังเห็นรักกันดี
คืนวันเกิดเหตุอดีตลูกสะพ้ายจะขับรถออกไปข้างนอก
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหนนะคะแต่ลูกชายเป็นห่วงเพราะฝนตกหนัก
ก็เลยอาสาขับรถออกไปส่งที่หน้ามราชพัฒน์สุราธานี
พอไปส่งเสร็จลูกก็กลับมาแล้วก็เล่าให้เธอฟังบอก
เนี่ยมีรถเก๋งแล้วก็มีผู้หญิงสองคนมารับภรรยาเขาไป
แล้วหลังจากนั้นลูกชายก็ติดต่อกับภรรยาไม่ได้อีกเลยค่ะ
ไม่มีเลยเขาดีกันนี่ก่อนดีกันโอ้โหรักกันทำได้ทุกอย่าง
เมียนี่ซักผ้ารีดผ้าเมียก็ทำ ผู้ชายบอกว่าขับรถไปส่งให้นะ เออพาพาไปส่งเลย

พาไปส่งที่ไหนส่งที่วโคตรงว่า
มีรถมารับคันหนึ่งรถเก๋งผู้หญิงสองคนจังหวัดมา
ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเงียบไปเลย
กว่าวันแล้วนะคะก็น่าเป็นห่วงยังไม่รู้ชะตากรรมคุณกาย
นะคะเพราะว่าเห็นครั้งสุดท้ายก็คือวันที่สิบสามใช่ไหมคะ
วันที่สิบสามก็หายตัวไปจนถึงวันนี้ก็เกือบสิบวันแล้ว
ชุดสืบสวนตอนนี้ประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าผลจากการประชุมก็ยังไม่มีเบาะแส
แต่เบื้องต้นมีการเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ไปดูที่รถกระบะของอดีตสามี
ก็ยังไม่เจอร่องรอยอะไรที่มีการบ่งชี้ว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้น
ไล่ดูเส้นทางส่วนตรงนี้บ่อน้ำตรงนี้นะคะอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลเพิ่มพูนทรัพย์
มีคนแจ้งเบาะแสว่ามันเหมือนมีการร่องรอยของการลากวัตถุอะไรบางอย่างลงไปในน้ำ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเบาะแสหนึ่งเดี๋ยวเขาจะต้องให้นักประดาน้ำดำลงไปดูนะคะว่ามีอะไรอยู่ใต้น้ำนี้หรือเปล่า
นะคะแล้วก็กำลังไล่ดูเส้นทางที่อดีตสามีอ้างว่าภรรยาขึ้นรถเก๋งไปกับหญิงสาวสองคนตรงหน้ามราชภัฏด้วยนะคะ
นี่ก็คือเบาะแสที่มีทั้งหมดแต่ว่ายังไม่เจอร่องรอยใดเลยนะคะ
คุณฝนกวินาบุญเมธนะคะนี่แหละค่ะเป็นผู้สูญหายตอนนี้ก็สิบวันแล้วค่ะ